แต่ก่อนอื่นเลยค่ะอย่างที่ได้จัวหัวไว้นะคะ

ที่เขาเป็นอยู่ในแวดวงนางงามใช่นะคะแล้วก็อย่างที่ทราบข่าวกันไป
เกิดเรื่องช็อกค่ะทั้งวงการกับการฆ่าตัวตาย
ตามข่าวบอกนะคุณผู้ชมกระโดดตึกนะคะแล้วก็เสียชีวิตกันไปค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะคุณเก๋ได้เจอคุณโก้ธีรศักดิ์
ซึ่งคุณโก้เนี่ยเขาก็บอกว่านะคะว่าช่วงหลังเขาสนิทกับคุณเก๋สามสิบปีที่ผ่านมา
พี่เก๋ไปออกรายการของพี่โก้แล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตต่าง
ซึ่งนะคะอัดกันวันที่ หก กันยายนเลย
แล้ววันที่ เจ็ด ถ้าใครติดตามข่าวนะคะในช่วงประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มกว่าตามข่าวที่บอกก็คุณเก๋กระโดดตึกเลย
คุณโก้มาทราบกันอีกทีตอนไหนรู้ไหมคะ
วันที่ แปด เลย เพราะว่าช่วงวันที่ เจ็ด ที่ญาติพาไปส่งที่โรงพยาบาลลาดพร้าว
ไม่มีเพื่อนทราบแต่ว่าคุณโก้ก็ตกใจค่ะคุณผู้ชม

เพราะคุณโก้บอกเลยนะคะว่าคุณเก๋มาพูดในรายการ
เหมือนจะมาเคลียร์เรื่องที่เขาโดนเงินหายไปนะคะ

เห็นบอกว่ามีปัญหา เรื่อง ของการ โกงเงิน ค่ะนี่ ลายหลุดเนี่ยคุณผู้ชม

แต่ว่าพูดตามที่เขามีการแชร์แชทไลน์ออกมานะคะ
ซึ่งคุณโก้เนี่ยค่ะก็จะมาเล่าทั้งหมดเลยนะคะ
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงรวมไปถึงเรื่องโรคซึมเศร้า

เราย้อนความคิดไปหลังจากที่เหตุเกิด
เรารู้สึกว่าบางประโยคเนี่ยมันดูทะแม่งทะแม่ง
เช่นแบบจะมาขอพูดรายการนี้
รายการแรกรายการเดียวและรายการสุดท้าย

รวมไปถึงท่าทางหรือว่าน้ำเสียง

แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเก๋ผู้หญิงที่
หนึ่งเซลล์มั่นใจตอบแรงทำงานเก่ง
แล้วจะมาเกิดแบบวิบากรรมแบบนี้ครับ

เป็นไลน์ที่เกิดขึ้นจากการสนทนาของเรากันจริง
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตกลงว่า

แล้วก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจใหม่ชีวิตใหม่
เพราะเห็นก็มีบางคนก็บอกเขาแบบเป็นแบบ
เหมือนตกในภาวะแบบซึมเศร้า
ซึ่งเราก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
เพราะว่าในสังคมเราตอนนี้คนเครียดกันเยอะ
แล้วก็คนที่คิดอะไรสั้นมันมีจริง

กูว่าน่าจะเป็นแบบอุทาหรณ์อย่างดีมาก
แล้วก็ทำให้คนที่ ประสบปัญหาประเภทนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งความเอาใจใส่
หรือควรจะต้องรับยานะครับหรือไปหาหมอ
ค่ะนะคะก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ

คือก็จะรู้จักพี่เก๋ในฐานะว่าเป็นนักธุรกิจ
แล้วก็เป็นสาวงามที่ประกวดมาหลายเวที
มีความเก่งมีความขยันในเรื่องของการทำงาน
แล้วก็หัววัยแล้วก็เป็นสาวที่เซ็กซี่ด้วย
แต่หลายคนบอกว่าดูลุคเซ็กซี่เปรี้ยวเนี่ย
แต่ชีวิตจริงของพี่เก๋เป็นคนร่าเริงสนุกสนาน
แต่ใครจะไปรู้ว่าคนที่แสดงออกร่าเริงสนุกสนานต่อหน้าเพื่อนเนี่ยลึก

แล้วก็มีเรื่องต่อยอดมีเว็บไซต์เป็นดันลงข่าวคุณผู้ชม
ไม่คิดว่าจะเอาเรื่องที่เขาเสียใจ
เป็นเรื่องที่ทำให้มันแย่ไปมากกว่าเดิมนะคะ

ช้คำว่าเว็บปลอมได้เลยเป็นเว็บที่นิสัยไม่ดีสุดนะคุณผู้ชม
ต้องบอกอย่างนี้คือไปเขียนข่าวว่า
จากพระเอกช่องก็คือปั้นจัน เนี่ย พาดหน้าแบบนี้ ติดมาจากพระเอกช่อง คือ พระเอก

แล้วขีดค่าตาแค่นี้ถามว่าใครดูไม่ออกบ้าง
คือแรงมากนะข่าวนี้แล้วเป็นข่าวปลอมด้วยนะคะ
เว็บที่ลงข่าวพาดพิงเขามาเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
จากการตรวจสอบข้อมูลของฝ่ายกฎหมายแล้วทราบว่าเว็บนี้นะคะ
สร้างมาทำลายชื่อเสียงบุคคลอื่นแล้วก็ทำลายชื่อเสียงดาราเนี่ย
มาหลายคนแล้วซึ่งไม่มีความจริงอะไรเลยกับเว็บนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีการแจ้งดำเนินคดีแล้วแต่ว่าเว็บดังกล่าวเนี่ย

ขอเตือนประชาชนอ่านแล้วอย่าหลงเชื่อนะคะแล้วก็อย่าไปแชร์
ตอนนี้ค่ะฝ่ายกฎหมายแล้วก็ทนายความของปั้นจันทร์
เตรียมข้อมูลเพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับเว็บแล้วนะคะ
แล้วก็บุคคลดังกล่าวที่ทำให้เสียหายด้วย
เชื่อว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเขาคงตามได้อย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ทำครั้งแรกแล้วคือเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ขอถามคำนี้เลยว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็เสียใจมากพอแล้วนะคะ
แล้วก็คุณปั้นจันเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย